ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเดินทางไปแข่งขันรายการสี่เส้าที่เมืองฝอซานประเทศจีนแล้วนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา
ซึ่งนัดแรกจะพบกับโคลอมเบียวันที่ สิบเก้า มกราคม นัดที่สองพบจีนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม และนัดสุดท้ายพบเวียดนาม ยี่สิบสาม มกราคม
สุนิสาสร้างไทยสงฆ์กัปตันทีมกล่าวว่าจะตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุดทั้งรูปแบบการเล่นและผลการแข่งขัน
ส่วนการพบกับจีนก็จะได้ประโยชน์นะครับก่อนเจอกันอีกครั้งในศึกชิงแชมป์เอเชีย
ซึ่งในการแข่งขันสี่เส้าปีที่แล้วนะครับที่จีน จีนชื่นชมไทยนะครับที่ลดช่องว่าง จนแพ้แค่ศูนย์ต่อสองเท่านั้นครับ